ก็จากวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไง
เราจัดใหญ่แจกจริงครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่เพิ่งผ่านมากับวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สองเรียกว่าจับจริงแจกจริงนะ
โกยเล ย โกยเลยค่ะ โกยเลย ไป มามาเอง ฮ่าฮ่า เอาละ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปหาผู้โชคดีกันเล ย ได้แล้วได้ ไปเล ย สูงขึ้นอีก

ผู้โชคดีได้แก่
นายสมพรเซมมุกดาครับ
ยินดีด้วยครับ

ได้แล้ว

พรค่ะยินดีด้วยอีกครั้ง และตอนนี้ผู้โชคดี
ก็อยู่กับเราแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะครอบครัวคุณสม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ดีใจ

โชคดี ทักทายกันก่อน พี่เขาก่อนนะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะมากันครบ

ลามนะ เชิญนั่งได้เดี๋ยวเราคุยกันยาวๆ

แต่คุณมีค่าตัวให้เพิ่มนะคะอ้าวมาคุยกันนิดนึงแนะนำตัวกันก่อนคุณสมพรตอนนั้นน่ะวินาทีนั้นน่ะจำได้เลยคุณชนะเป็นคนโทรไป
แล้วไปคุยว่าคุณเป็นผู้โชคดีความรู้สึกของคุณสมพรตอนนั้นเลยเป็นยังไงบ้าง

ยังงงๆ อยู่พี่พูดว่าครับด้วยเหรอ พี่จำได้ไหม

ยงแรกประโยคแรกที่ผมคุยกับพี่พี่จำได้ไหมวันนั้น

พี่พี่เป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทพี่ร้องเสียงหลงเลยนะ ที่ เฮ้ยจริงเหรอพี่

พี่จำได้ไหม จำตอนนั้นสตันเลย ตอนนั้นช็อกไปแล้ว มันช็อกก็เป็นช่วงแบบงง
พี่สมพรบอกตอนนั้นอยู่คนเดียวใช่ไหม
ภรรยากับลูกไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถามก่อนพี่สมพรทำอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ อ่า

แล้วก็ส่งมาสะสมส่งมาใช่ไหมคะ
คิดไหมว่าเราแบบต้องได้บ้างแหละเคยมีหวังบ้างไหมคะ?
อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรืออะไรประมาณนี้
คือคิดว่าได้มอเตอร์ไซค์ก็ยังดีใช่ไหมในความรู้สึกเราค่ะ
บอกว่าส่งมาเป็นร้อยฝาเลยทุกเท่าไหร่เลยนะ
น่าจะรวมๆน่าจะสามสี่ร้อยฝัก
สามสี่ร้อยฝาที่ไม่เขียนมือหงิกเลยเหรอ เพราะมันต้องทำให้ถูกกติกานะ เขียนเอง

ทยอย

ฉลามนะกำลังให้ความสนใจอยู่เขาก็ดีใจด้วยใช่ไหมคะ

ถามคุณสมพรคุณหมิวตอนที่ทางทีมงานของเราบุกไปหาถึงที่บ้าน
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเขาไปคุยก็ไปพูดอะไรบ้างอะ
เขาก็จัดขบวน

มีคนมาร่วมแบบแสดงความยินดีกันไหม

คือวันที่เราจับรางวัลเลยแล้วก็ไปตอนนั้นเลย

อ๋อทราบข่าวตอนไหนเขาบอกตอนไหน
พ่อแฟนเขาโทรมาบอกว่าดีใจด้วย
ตอนแรกก็ดีใจอะไรเพราะเขาดูสดอยู่ไงคะ
เราก็บอกดีใจอะไรแต่รอรับโทรศัพท์เลยนะ
เราก็เลยรอรับโทรศัพท์ก็เลยโทรหาเขาอ้าว
โทรไม่ติดสงสัยเขาโทรมาหรือเปล่า
ไม่ค่ะเขาไม่รับโทรศัพท์เลยค่ะ
ที่สุดแล้วอะก็แจกใหญ่กันแบบนี้ แต่ ค่ะ
จริงแจกจริงเลยตอนนี้ชีวิตเราพลิกแล้ว
คิดไหมว่าหลังจากที่เราได้รางวัลไปเนี่ย
เราจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรต่อยอดยังไง
ที่เก็บไว้ตอนแรกก็คืออาจจะเอาไปชำระหนี้ทั้งหมดก่อน ค่ะอื อืม
เรื่องการต่อยอดก็คืออาจจะไปซื้อดาวน์รถหนึ่งคันมาประกอบ
เป็นค้าขายออนไลน์เสริมจากงานประจำ

ดีนะเดี๋ยวนี้คนเราไม่จำเป็นต้องทำอาชีพเดียวแล้วแน่นอน
ทำสองอาชีพควบคู่กันไปช่วยเหลือกันไปก็ได้

ดีใจค่ะเพื่อนๆรู้ยัง

ตอนนี้รู้หมดแล้ว โอเค รู้แล้วดีใจไหมกรี๊ดเลยไหม
น้องดีใจดีใจกันทั้งครอบครัวดีใจกับครอบครัวของคุณสมพรเซมมุกดาด้วย
เอาอย่างนี้ให้แนะนำหน่อยสำหรับคนคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่
ตอนนี้เรายังแจกทั้งมอเตอร์ไซค์และยังมีการแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอยู่
ให้คุณสมพรเชิญชวนคนที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้ส่ง
บอกความพยายามของเรามันคุ้มค่ามากนะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนครับ ดื่มคาราบาวแดงแล้วก็เขียนบีบส่งมาครับ ค่ะ
ส่งมาเยอะแค่ไหนส่งแค่ไหนก็ได้หรือยังไง
ส่งได้ตามที่ที่เราอยากจะส่งเลยครับ
ถ้าเป็นฝาคาราบาลแดงต้องเขียนข้อความว่าอะไรคะ
สิบสองครับ ถ้าเป็นฝาคันโซคูณสอง

เป๊ะเป๊ะสุดนี่เหมาะเป็นผู้โชคดีมาก

นี่แหละฮะผู้โชคดีแบบนี้เอามาให้ดูกันเพราะเราจับจริงแจกจริง
เดียวได้ทองคำมูลค่าเป็นล้าน
ส่วนพี่ท่านนี้ก็ส่งกันมาหลักร้อยฝา
สามร้อยกว่าฝา ความพยายามอยู่ที่ไหน ก็ว่ากันไป

ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เออดีนะเชียวคุณหมิวให้บอกนิดนึงว่า
สำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะส่งกำลังใจอะไร
ให้คนที่ส่งมาแล้วแต่ยังไม่เป็นผู้โชคดี

ค่ะ ค่ะยังไงก็ส่งต่อไปนะคะยังไง
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะขอบคุณมากครับ

มีลุ้นทุกอย่างค่ะ ส่งมาก่อนแล้วกันนะคะ
อยากให้น้องฉลามตีลังกาโชว์ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอายินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะยินดีด้วยค่ะมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งต่อไปเราจะจับแจกกันในวันที่ห้าสิงหาคม
เพราะฉะนั้นยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากจ้า